รับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเวลาเดิมแบบนี้เจอเราสองคนเช่นเคยค่ะ

ต้องออกอาการแบบว่าเป็นห่วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เมื่อน้องเรสซิ่งลูกชายของเธอไข้ขึ้นค่ะ
จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
โดยเจ้าตัวเนี่ยยอมรับนะว่าห่วงลูกสุดใจเลย
รับว่าเลี้ยงลูกแบบปล่อยเกินไป
แต่ต่อไปคงต้องดูแลแบบใกล้ชิดมากกว่านี้นะคะ

ไปไหนเนี่ยก็เรสซิ่งก็ไปด้วยตลอดนะคะคุณผู้ชม
ส่วนดราม่าที่มีคนหยิกน้องเป่าลูกสาวของคุณกุ๊บกิ๊บนั้น
คุณแพทย์บอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
และมองว่าเป็นเรื่องที่เจ้าตัวก็ต้องระมัดระวัง
เพราะเวลาไปไหนมาไหนก็จะพาน้องเรสซิ่งไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกเลยอยู่มาขวบกว่าเนี่ย
หมอบอกน้องเขาแข็งแรงแล้วก็ที่เป็นน่ะ
เนื่องจากว่าเด็กสมัยนี้คือเอะอะ
ก็หยิบนู่นเข้าปากอมนู่นอมนี่อะไรอย่างนี้
เราก็เลยต้องระวังมากยิ่งขึ้น
คืออันนี้พูดยากเหมือนกันนะ
สิ่งที่กิ๊บเลือกทำแพทย์มองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ดีแล้ว
เป็นทางออกที่ดีแล้วเห็นอย่างนี้ก็ห่วงนะ
แต่แพทย์ว่าบทเรียนครั้งนี้มันจะทำให้ คนแฟนคลับที่เข้ามา
เขาก็ต้องแบบระวังมากยิ่งขึ้น
อันนี้ก็เป็นมุมของคนเป็นแม่นะคะ
ส่วนประเด็นที่โตโน่เคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่กล้าเล่นกับน้องเรสซิ่ง
เพราะกลัวดราม่าถึงสถานะครอบครัวนั้น
ขอพูดแทนเบ้นนะคะว่าไร้ปัญหา
คุณเบ้นเนี่ยเข้าใจและอยากวอนให้แฟนคลับมองว่าเป็นความน่ารักของลุงกับหลานจะดีกว่า
ได้เต็มปากเลยนะคะว่าพี่เบ้นไม่ได้มีความกังวลอะไรแต่อย่างใดเลย
เพราะว่าคือเขารู้ว่านี่คือสไตล์ของเรา

มันก็เป็นความแมนของพี่โน่นะ
ที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดูไม่ดีหรือเปล่า

จะบอกพี่โน่ว่าพี่โน่ไม่ต้องกังวลนะคะ
คือพี่เบ้นเขาแฮปปี้

คือก่อนหน้านี้โตโน่กับแพทย์เองเขาเคยเป็นคู่จิ้นกันไง

ถ้าเกิดว่าเข้าไปเล่นกับน้องเรสซิ่งมาก
จะทำให้สถานะทางครอบครัวของเขามีปัญหาอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า

แพทย์เองก็มีครอบครัวไปแล้วชัดเจนนั่นเองนะคะ